กรณีของเบนท์เดมอนก็บอกเอ๊ะรอแล้วรออีกใน

พี่อุ๋ย นี่คันนี้จำได้ไหมคะ ยังไงฮะ
หนึ่งเดียวคันเดียวในไทยและมีแค่ห้าสิบคันในโลก
สุดหรู วันนี้มาถึงมือตำรวจแล้ว
เพราะว่าทางทนายเนี่ยเป็นคนเอารถคันนี้มาให้ตรวจสอบนะคะ
ทนายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัยค่ะเอารถส่งมอบให้ตำรวจสอท.
หลังจากที่มีการประสานเรียกตรวจสอบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรหรือว่าเบนเดมอน
จากการสำรวจเนี่ยเพราะว่าตัวรถหลายจุดมีร่องรอยที่เกิดจากการลอกลายสติ๊กเกอร์หรือว่าการ wrap รถนะคะ
ที่ตกแต่งเอาไว้รอบตัวรถทั้งขอบประตูด้านข้างรถช่วงล่างหรือว่าท้ายรถเนี่ยค่ะ
พอภาพรถคันเดิมที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้มาเปรียบเทียบก็เห็นว่า รถเนี่ยผ่านการแรปมาทั้งคัน
หน้าตาก็แตกต่างกันออกไปเห็นไหมคะทางฝั่งซ้ายที่เราเห็นกันจนคุ้นตาเนี่ยมีสีเหลืองสีแดงสีต่าง
แต่ทางขวาคือลอกออกหมดแล้วก็กลายเป็นสีดั้งเดิมของรถคันนี้
หลายคนบอกเอ๊ะแล้วมันจะเป็นรถคันเดียวกันหรือเปล่าหน้ารถมีลายเซ็นอยู่นะคะเป็นลายเซ็นภาษาอังกฤษ
ที่เขาเซ็นลงชื่อเบนท์เดมอนเอาไว้ เพื่อยืนยันว่าคันนี้คือคันเดียวกันกับคันที่เห็นในภาพ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ รถคันนี้ไม่ได้เป็นชื่อของเบนซ์เดมอนค่ะ นี่นี่นี่ลายเซ็นนะคะ อืม
รถคันนี้เป็นชื่อของบิ๊กค่ะน้องชายของเบ้น
ซึ่งรถคันนี้จดทะเบียนเป็นชื่อบิ๊กตั้งแต่วันแรกที่ซื้อขายแล้วแล้วไม่ได้เปลี่ยนมือผู้ครอบครองเลย
ได้แจ้งมาว่ารถคันนี้ ก็ก็อยู่ในข่ายที่จะเป็นของกลาง

จะโทษใครจะไปโทษนักข่าวก็ไม่ใช่นักข่าวก็ได้ข้อมูลมาก็ออกไปถูกไหมครับ
แล้วก็จะให้มาโต้เถียงกันมันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับ
เมืองต้นผู้บัญชาการสอทบอกว่ารถคันนี้เนี่ย
ผู้ครอบครองคือนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรหรือว่าบิ๊กน้องชายใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินในการที่จะมาตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินนะคะ
แล้วเบ้นก็ต้องชี้แจงด้วยว่าทำไมรถคันนี้ถึงเป็นชื่อของบิ๊ก
ซึ่งเบื้องต้นเบ้นบอกว่าให้ทนายมาติดต่อว่า
จะเข้าพบตำรวจ สิบหก กุมภาพันธ์นี้แน่นอน
ทนายเขาก็ยืนยันว่าจะขอสู้คดีใช่ไหมเบนส์เดมอน
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเว็บพนันออนไลน์ มาเก๊า
แปด แต่ถูกแจ้งข้อหาอยู่คนเดียวนะตอนนี้นะ ในพี่ น้องสี่บอใบไม้นะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องของคุณดิวอริสราอดีตแฟนสาวของเขา
ทนายเขาบอกว่าเบนส์เดมอนเขาบอกเขายังไม่ขอพูดถึง

แต่บางเรื่องมันก็เกินความจริงไปเขาอ้างอย่างนั้น

แต่คุณดิวเองตอนนี้เหมือนกับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่

นี่เปิดเผยภาพต่างนะครับ
คือพอเป็นประเด็นขึ้นมาทั้งเรื่อง
การเปิดเผยเกี่ยวกับ เว็บพนัน

เรื่องระหว่างที่คบหาอยู่กับเบนส์เดมอนเนี่ยถูกทำร้ายต่างนานา

แชทข้อความทั้งรูปภาพต่าง
คือมันมีอยู่ภาพหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขาเปิดเผยภาพต่างของคุณดิวออกมาเนี่ย
แล้วชาวเน็ตก็ไปย้อนดูเรื่องราวต่าง
ในช่วงเวลาที่คุณดิวถ้าเป็นช่วงที่คบหากับเบนส์เดมอนอยู่
มันจะมีภาพที่คุณดิว สวม เหมือนกับสร้อยหรือว่า
อะไรสักอย่าง ห่วงอะไรสักอย่างที่คล้องคออยู่เหมือนเป็นเครื่องประดับอะ
แต่คนก็มองว่าเอ๊ะมันใช่เครื่องประดับหรือเปล่า
มีภาพไหมที่คุณดิวสวม ภาพบนนะคะ
แชร์ภาพนี้กันเยอะมากนะคะแล้วทุกคนก็ถกเถียงกันว่า
ที่คอคุณดิวเนี่ยใช่ช็อกคอลล่าไหม
เป็นแค่สร้อยธรรมดาเครื่องประดับทั่วไปหรือ ช็อกโกแลต
ช็อกคอล่าเป็นปลอกคอฝึกหมาค่ะ
เพราะว่าหลายครั้งหลายหนที่คุณดิวรับงานแล้ว
แล้วไม่ได้ไปทำงานในวงการบันเทิง งานแสดงต่างๆเทคิวเทงานหายไปเลย ค่ะ
จนตอนนั้นก็ถูกโอ้โห คนหาว่าแบบไม่รับผิดชอบ ทำไมแบบนั้นแบบนี้
มารู้กันตอนนี้ว่าโอ้โหบางทีไปไม่ได้เพราะว่า
ถูกทำร้ายเข้าไปถูกมาม่าราดอะไรเข้าไป
บางทีต้องออกมาบอกว่าอ๋อบาดเจ็บเพราะว่าอ่า
จะปีนขึ้นไปติดกรอบรูปแล้วกรอบรูป ล้มบาดอะไร ล้มอะไรบ้าง
คนก็เลยบอกนี่ใช่หรือเปล่า เนี่ยค่ะ
ที่เขาไว้ใส่ให้สุนัขต้องเชื่อฟังเจ้าของเพราะว่า
เจ้าของจะปล่อยกระแสไฟฟ้าไปช็อตได้
มันเป็นกระแสไฟฟ้าสถิตนะคะแล้วมันเป็นเขาถึงเรียกว่าช็อกคอล่า

เดี๋ยวต้องรอดูคุณดิวนะว่าจะแจ้งความหรือไม่อย่างไร
คดีทำร้ายร่างกายแบบนี้หมดอายุความหรือไม่อย่างไรอะไรยังไงนะฮะ
แต่ทีนี้วันนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่ง นี่ก็โอ้โหดราม่ากันเลยล่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะพอคุณดิวออกมาเปิดเผยเรื่องมาเก้าแปดแปดแปดแล้วก็เรื่องที่ถูกทำร้ายร่างกาย
สวนกระแสใช่ไหม โอ้โห ยิ่งกว่าโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยอีก
ก็คือสวนกระแส นั่นเอง อ๋อ สวนกระแสเลยอะ นะฮะ
บอกนี่ดิวอลิสลานี่ไปทำครอบครัว
สี่บอเขาพังนะเนี่ยทำครอบครัวเขาพังหมดเลย
แต่ละบ่อนี่หมดอนาคตกันเลย

เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณลีน่าฮะเราได้คุยกับคุณลีน่าเพิ่มเติมนะ
แต่ฟังคลิปที่คุณลีน่าเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ก่อน
น้องชายที่เป็นตำรวจก็เสียอนาคตไปเลย
ตระกูลเขาก็แย่เลยต้องหนีตายหมดเลย
และสมบัติทรัพย์สมบัติจะโดนยึดทรัพย์หมด
นอกจากไปพิสูจน์ได้ว่าไม่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์

คือถ้าถามถ้าเอาข้อมูลแบบไม่เอาอารมณ์นะ
ถ้าเอาข้อมูลที่คุณลีน่าพูดเนี่ย

ก็ทำให้ครอบครัวสี่บอ พังยับเยินจริง
หมดอนาคตจริงทรัพย์สินโดนยึดจริง

แต่คุณลิน่าไม่ได้บอกใช่ไหมว่าผิดไม่ผิด

คุณลีน่าเนี่ยมองในมุมที่ว่าก็คือทาง เบนส์เดมอนเนี่ยถูกแจ้งข้อหาก็จริงแต่ค่ะ
มันก็ยังไม่ได้มีการชี้ถูกชี้ผิดว่าผิดหรือไม่ผิด แต่อีกมุมหนึ่งคนก็บอกเอาก็เบนส์เดมอนเขาก็ไม่ยอมกลับมาสู้คดีสักทีเนี่ย

ไหนจะมีหลักฐานชงหลักฐานแชทอะไรมากมายออกมาอีกอะ
คุณลีน่าบอกอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย
ไปทำให้อีกสามบอที่เป็นน้องของเบนส์เดมอนเขาก็พังหมดเลย
วันนี้คุณลีน่าเนี่ยลบคลิปไปแล้วนะฮะ

คุณลีน่าจังบอกว่าเอางี้ขออธิบายหน่อย
ในมุมของเธอเนี่ยเธอมองว่าอย่างนี้

ดิวเป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปด
อาจจะด้วยความที่โอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็เป็นแผลลึกในใจที่เก็บงำเอาไว้หลายปี
ที่เธอเคยถูกซ้อมถูกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
วันนี้เขาจะมามีความสุขจะมีคนนึงมาแต่งงานเนี่ย
แต่คุณลีน่ามองว่าตอนที่ดิวคบกับเบนส์เดมอน

ทำไมไม่ออกมาเปิดเผยตั้งแต่ตอนนั้น
ถ้าถูกทำร้ายทำไมไม่รีบแจ้งความ

อ้าว ลองฟังนะฮะเสียงลีน่า

แต่บางคนเนี่ยเอาไปตีความว่าอุ้ยนี่
เข้าข้างดิว เราพูดในฐานะที่ว่าผัวกับเมียทะเลาะกัน

สมควรที่จะมาทำร้ายครอบครัวเขาหนักถึงขนาดนี้ อ้าว

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีต่อไปกันแล้วกัน